หลานวัยยี่สิบสามปีโมโหลุงเพราะไปขอเงินลุงและลุงไม่ให้
ทีนี้ไปคว้ามีดพระที่บ้านขออภัยมีดสปาต้าที่บ้าน
กลับมาฟันลุงจนลุงได้รับบาดเจ็บสาหัส
ป้าก็โดนลูกหลงบาดเจ็บไปด้วยนะครับ
ตำรวจสพบางปะกงตรวจสอบเหตุคนถูกทำร้าย
บ้านเล็กที่ สิบเจ็ด หมู่ สาม ตำบลหนองจอก อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา
ในจุดเกิดเหตุพบว่าเป็นบ้านชั้นเดียว
โดยมีนางสาวประชวนอินพรมอายุ หกสิบหก ปีภรรยาของผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่ภายในบ้าน
ส่วนนายสมศักดิ์บุญมีอายุหกสิบเจ็ดปีสามีนะครับ
ญาติได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด
โดยถูกฟันตามร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
ด้านของผู้ก่อเหตุก็คือนายพลากรอินพรมอายุ ยี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นหลานนะครับ
หลานหลังก่อเหตุฟันลุงแล้วก็พ่อได้พาหลบหนีไป
ส่วนญาติคนอื่นนะครับได้รีบมาเก็บกวาด
ทำความสะอาดล้างเลือดจำนวนมากที่อยู่ภายในบ้านนะครับ
ส่วนมีดสปาต้าซึ่งเป็นของกลางที่สำคัญ
ทางญาติพี่น้องตอนที่เข้าไปห้ามเหตุการณ์ไว้ได้
ก็สามารถแย่งมาเก็บเอาไว้แล้วก็ส่งมอบให้ตำรวจไว้เป็นหลักฐาน
นางประชวนผู้เป็นป้าของผู้ก่อเหตุให้การ
ว่าขณะที่กำลังนั่งอยู่ภายในบ้านกับสามีก็คือนายสมศักดิ์
อยู่นายพลากรหลานชายเดินมาในบ้านแล้วก็ขอเงิน
แต่ว่านายสมศักดิ์บอกว่าไม่มีแล้วก็ไม่ให้ด้วย
ทำให้หลานโมโหก่อนจะเดินกลับไปที่บ้าน
จากนั้นก็เดินถือมีดเข้ามาในบ้านนะครับ
ลงมือฟันนายสมศักดิ์ฟันลุงอย่างไม่ยั้งเลย

ญาติพี่น้องที่เห็นเหตุการณ์รวมทั้งผู้เป็นป้าเนี่ยด้วย
ก็รีบเข้ามาห้ามแล้วก็เข้ามาแย่งมีดไว้นะครับ
ส่วนพ่อของนายพลากรก็รีบพาลูกชายหลบหนีไป
ตำรวจก็จะเร่งติดตามตัวนายพลากรมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ